นี่สินะที่เรียกว่า สวรรค์บนดินทูสายน้ำไหลเย็น เห็นตัวปลามีกวางน้อยมีสิงสารสัตว์มากมายเป็นธรรมชาติแบบนี้มีความสุขที่สุดเลยค่ะ
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้ววันนี้ชิสารายงานตัวนะคะ
ชิสาคาเฟ่ค่ะตั้งอยู่ท่ามกลางขุบเขาน้ำตกลำธารแม่น้ำและสัตว์น้อยใหญ่แบบนี้เชื่อว่ามันเป็นบรรยากาศที่หลายคนอยากจะไปเจอกับตัวเองแน่นอน
โดยเฉพาะช่วงนี้อากาศมันร้อนจัดร้อนจีว่าว่าบางพื้นที่เนี่ยจะมีอุณหภูมิสูงแต่สี่สิบองศาเซลเซียสเลยนะคะ
แต่ว่าอาจจะเป็นข้อดีสำหรับพ่อแม่พี่น้องที่ทำการเกษตรสามารถตากพืชผลการเกษตรได้แต่ระวังหน่อยนะคะ
ฝนอาจจะตกลงมาได้ในช่วงเย็นถึงค่ำค่ะ
พยากรอากาศเพื่อการเกษตรวันนี้ถึงยี่สิบเจ็ดเมษายนนะคะภาคเหนือและภาคอีสานฝนจะน้อย
อากาศร้อนจัดในตอนกลางวันอุณหภูมิทะลุสี่สิบเอ็ดองศาค่ะ
เกษตรกรควรตากพืชผลการเกษตรช่วงครึ่งวันเช้าเพราะว่าช่วงเย็นอาจจะมีฝน
และเร่งซ่อมแซมสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรงเตรียมรับมือกับพายุฤดูร้อนกลางสัปดาห์หน้าด้วยค่ะ
ส่วนภาคกลางและภาคตะวันออกแดดดีอากาศร้อนถึงร้อนจัดมีฝนเล็กน้อย
เกษตรกรควรหาวัสดุบังแสงแดดให้กับพืชที่ปลูกใหม่และตากพืชผลการเกษตรช่วงครึ่งวันเช้าหมั่นดูแลผลไม้
นะคะเพราะว่าช่วงอากาศร้อนจะทำให้ผลไม้สุกไวกว่าปกติส่วนคลื่นในทะเลสงบท่องเที่ยวได้สบายๆค่ะ
สำหรับภาคใต้อากาศร้อนปนฝนนะคะเกษตรกรหมั่นตรวจสอบความแข็งแรงของสิ่งปลูกสร้าง
พื้นที่รุ่มเร่งทำร่องระบายน้ำก่อนที่ฝนจะตกหนักอีกรอบในสัปดาห์หน้า
ส่วนขึ้นลมทะเลสงบสามารถท่องเที่ยวกันได้สบาย
ค่ะคุณผู้ชมคะอากาศที่กลับมาร้อนในช่วงนี้นะคะก็อาจจะทำให้หลายคนนั้นได้ออกไปท่องเที่ยวรับธรรมชาติรับแสงแดดแล้วก็อากาศดีๆอีกครั้งหนึ่ง
แต่อย่าลืมเตรียมพร้อมรับมือกับฝนพายุฤดูร้อนที่จะตกลงมาด้วยในกลางสัปดาห์หน้า
รวมไปถึงอากาศแปรปรวนนะคะและที่สำคัญถ้าหากไปท่องเที่ยวตามธรรมชาติแบบนี้อย่าลืมดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมกันด้วยนะคะ
อยากจะบอกเหลือเกินว่าถ้าร้อนนักก็ออกไปเที่ยวแต่ถ้าไปคนเดียวเนี่ยชวนฉันได้นะจ๊ะ